กรณีชุดเฉพาะกิจฝ่ายปกครองอำเภอเมืองจังหวัดเลย
จำนวนหกคนบุกเข้าไปตรวจค้นยาเสพติดในบ้านพักหลังหนึ่ง
ก่อนใช้ปืนยิงผู้ต้องสงสัยจนนอนจมกองเลือด
แล้วก็เข้าไปทำร้ายซ้ำจนสุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะครับ
วันนี้กู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
บอกว่าขณะที่ผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในอาการสาหัสนั้น

พยาบาลต้องร้องขอให้ช่วยไขกุญแจมือออกเพื่อยื้อชีวิต

ไอ้คนอีกคนก็ไปกระทืบหัวมันลงเหยียบลงเหยียบลงเหยียบลงเลย

กระทืบซ้ำท้องมั่งทั้งหัวมั่ง
แล้วทีนี้มันก็เอาหัวลงทีนี้มันพูด

ป้าตั้นฝากหลานด้วยนะฝากลูกด้วยเหมือนพูดแบบนี้เลย
คำสุดท้ายที่มันพูดน่ะมันมันอ่อนแรงแล้วไง

คำสั่งเสียสุดท้ายของนายเมธารัฐจันทร์สว่างหรือตั้นอายุ สามสิบห้า ปี
ฝากฝังลูกทั้งสองคนไว้กับนางหนูนีผู้เป็นป้า
เลี้ยงดูกันมาเหมือนลูกในไส้
หลังเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
มีเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจฝ่ายปกครองอำเภอเมืองเลยประมาณ หก คน
ได้เข้าไปตรวจค้นยาเสพติดที่บ้านนายเมธารัฐ
พื้นที่ตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองเลย
พร้อมขอตรวจค้นภายในบ้าน
เพราะสืบทราบมาว่านายเมธารัฐมียาบ้าไว้ในครอบครอง

จากนั้นนายเมธารัฐได้วิ่งหนีตายออกมานอกบ้าน
แต่เจ้าหน้าที่วิ่งไล่ตามไปยิงจนล้มลง
พร้อมกระทืบซ้ำและช่วยกันเหยียบร่างใส่กุญแจมือ
ที่นอนจมกองเลือดไม่สามารถหนีไปไหนได้
และเสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล นางหนูนีบอกว่ายังคงทำใจไม่ได้และเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเป็นห่วงหลานน้อย
เพราะต่อไปนี้ทั้งคู่จะไม่มีทั้งพ่อและแม่
ซ้ำร้ายเด็กยังต้องเจอภาพเหตุการณ์
พ่อถูกทำร้ายอย่างทรมาน
ทั้งที่เด็กก็ได้ร้องตะโกนถาม
ตามภาษาว่าทำพ่อหนูทำไม
โดยวันนี้ทีมข่าวได้พบกับบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งถือว่าเป็นพยานปากเอกที่สำคัญ
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พยายามจะช่วยชีวิต
โดยเขาเปิดเผยว่าวันนั้นได้ประถมพยาบาลเบื้องต้น

แต่ถูกเจ้าหน้าที่นายหนึ่งเข้ามาสั่งห้าม

ที่อาการโคม่าพร้อมถูกใส่กุญแจมือไขว้ไว้ด้านหน้า

แต่ก็ไม่สามารถช่วยยื้อชีวิตได้
ผมได้ยินเสียงคุณหมอเนี่ยเขาก็จะพูดกับพยาบาลแล้วพยาบาลมาบอกว่าพยาบาลก็พูดกับผมว่าน้อง มีเจ้าที่
ได้ไหมช่วยปลดกุญแจมือหน่อยการใส่ทิ้วลำบาก

ส่วนอยู่เพราะมันมันใส่ด้านหน้า นะครับ วันนั้นไปก็มีเจ้า
ปกครองเป็นคนหนึ่งก็เลยผมก็เลยถามพี่เขานั่นแหละว่าพี่ช่วยปลดให้ได้
ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีกุญแจ อ่าไม่มีกุญแจผมบอกว่าเอาไงพี่เขา
เลยเดินออกจากห้องฉุกเฉินไป ไม่รู้ไม่แน่ใจเขาไปยุ

ก็ไปคุยกันด้านนอกสักอย่าง เสร็จแล้ว พี่พยาบาล
ใช่ครับก็คือขนาดขณะที่ยังใส่อยู่หมอก็พยายามใส่ท่อ ก็พยายามใส่แต่มันใส่ลำบากมันใส่ไม่ได้

ต่อไปยังนายอำเภอเมืองเลยเพื่อให้ช่วยประสานเจ้าหน้าที่ปกครองชุดดังกล่าว
ให้ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรก
ถึงวันนี้ก็ยังได้รับคำตอบเดิมว่า
อีกฝ่ายขอไปต่อสู้ในชั้นศาล
ทีมข่าวจึงได้เดินทางไปที่บ้านกำนันแต่ก็ไม่พบ

โดยกำนันปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล

และอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อต่อสู้
และในขณะนี้ได้รวบรวมหลักทรัพย์ที่จะใช้ประกันตัวแล้ว
หลังตัดสินใจเดินทางเข้ามอบตัวในวันพรุ่งนี้ที่สพเมืองเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน